คุณผู้ชมครับเรื่องของการสร้างรายได้เนี่ยเราก็มีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอยู่เรื่อยนะครับ
เลี้ยงอะไรก็เลี้ยงกันไปนะครับเพื่อสร้างรายได้เผื่อจะเป็นรายได้เสริม
แต่ถ้าคุณอยากมีรายได้แบบปีละเป็นล้านแล้วก็ลองหันมาเลี้ยงนี่ไหม

ตกลงเพิ่งเลี้ยงแล้วมีรายได้เยอะเลยเหรอ?
หมายถึงว่าพึ่งตัวพึ่งพึ่งพึ่งพึ่งพึ่งพึ่งที่สร้างเป็นน้ำพึ่งอะ
ไม่ใช่พึ่งน้อยนะแต่เป็นพึ่งป่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรปีละเป็นล้านนะครับ
ที่จังหวัดพยาวครับคุณผู้ชมครับพาไปเรียนรู้การเลี้ยงพึ่งที่นี่ครับ
ที่ม่อนปูยารักพึ่งป่าตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา
สำหรับการเลี้ยงพึ่งป่านะครับมันต้องมีวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้อง
เพื่อให้พึ่งนั้นผลิตน้ำพึ่งออกมาให้เราได้อย่างมีคุณภาพนั่นเอง
วิธีการเลี้ยงพึ่งนะครับก็จะต้องอย่างแรกเลยสร้างรังพึ่งก่อน
ซึ่งในลักษณะของการเลี้ยงเนี่ยเพื่อทำการขายแล้วก็ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ด้วยสำหรับที่นี่นะครับ
เพื่อเป็นการขยายพันธุ์พึ่งป่าให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ก็ไปถามนายสยามกุลนานะครับชาวบ้านผู้เลี้ยงพึ่งป่าเล่าว่า
ตนมีอาชีพเลี้ยงพึ่งแบบนี้นะครับแบบแหวกแนวไม่เหมือนใครเนี่ย
แล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยมานานแล้วโดยจะเอาพึ่งป่ามาเลี้ยงและขยายเพาะพันธุ์ไปพร้อมกัน
โดยได้คิดค้นสูตรการขยายรังพึ่งโดยทำยังไงรู้ไหม ใช้ฮอร์โมน
ฮอร์โมนนี่ก็คือกลิ่นนี่แหละครับในการล่อเจ้าพึ่งป่าในการมาทำรังในจุดที่ตนเองนั้นสร้างเอาไว้นะครับ
กลิ่นหรือว่าฮอร์โมนที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันเขาเรียกกันว่ากลิ่นฟีโรโมนของผึ้งป่าจะทำการฉีดแล้วก็ฝังเอาไว้เพื่อล่อให้ผึ้งป่ามาอาศัย
จากนั้นครับ ผึ้งป่าก็จะทำการผลิตน้ำผึ้งให้แก่เรา โดยที่ไม่ต้องให้อาหารให้น้ำแต่อย่างใด เพียงแค่ดูแลรังของเขาให้ดี
เพื่อไม่ให้มีแมลงตัวอื่นหรือว่า ศัตรูทางธรรมชาติอื่นเนี่ยเข้ามาทำร้ายเขานะครับดูแลให้ดีประมาณนี้นั่นเอง
ที่เขาไปยกรังพึ่งออกมาแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ได้สวมชุดนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะ
มันเป็นความชำนาญของเขานะคือลองไปถามพี่เขา
เขาบอกว่าพี่ครับเอาแบบสดยกมาอย่างนี้ได้เลยเหรอ
พี่บอกได้ขอให้นิ่มนวลละมุนละม่อมกับมันเท่านั้นเอง
มันก็จะไม่ต่อยหรือว่าทำร้ายนะครับ
นี่เขาเอาออกมาให้ดูแล้วก็กินกันสดเลยนะรสชาติอย่างที่ผมบอก
หวานมันหอมอร่อยนะครับ แล้วก็การสกัดน้ำผึ้งให้ได้น้ำผึ้งเนี่ย ค่ะ
ก็รังหนึ่งจะอยู่ที่สักประมาณสิบขวดราคาขายก็ตกขวดละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาท
แต่ถ้าคิดเป็นรังขายแบบทั้งรังยกเหมาไปเลย
ก็รังหนึ่งประมาณสัก สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อรัง
ที่เราเล่ามาเนี่ยถ้านับรวมปีปีหนึ่งนะเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับคุณพี่เขาเนี่ย
เฉลี่ยแล้วรายได้ปีหนึ่งก็คือหนึ่งล้านบาท แน่คือได้เป็นล้านอะปีนึงอะ
รวมแล้วนะครับจากนี้ต่อไปนะครับทางม่อนปูยารักษาพึ่งป่า
เขาก็จะมีการรับทำพึ่งเนี่ยออกจำหน่ายด้วยคิดราคารังละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ให้กับผู้ที่สนใจคือมารับตัวรังพึ่งแล้วก็วิธีการในการที่จะล่อพึ่งป่า
มาทำรังในนี้ได้ด้วย ใช่แล้วครับ ดีนะ ผมว่าใครที่สนใจโทรไปเลยดีกว่านะครับ เลี้ยงนั่นแหละ
สำหรับหมายเลขที่สามารถติดต่อได้นะครับ
ไปเรียนรู้กันได้ที่ม่อนปูยารักษาพึ่งป่าจังหวัดพยาวครับ
แบบนี้นะน่าสนใจทั้งคนที่อยากจะทำเป็นอาชีพก็ได้
หรือว่าคนที่ชอบน้ำผึ้งก็ได้เพราะว่าก็เป็นน้ำหวานที่เกิดจากธรรม
รมชาติดีต่อสุขภาพทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็เรื่องผิวพันธุ์ด้วย
แต่ถ้าเกิดเราเจอพึ่งป่าในป่าเนี่ยไม่ต้องเข้าใกล้นะคะคุณ

วิ่งให้เร็วที่สุดครับวิ่งเพื่อไปเจอกับช้างเผือกนะฮะ